ท่านผู้ชมครับที่จังหวัดตราดนะฮะมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในครอบครัวหนึ่ง
คนที่เป็นปู่เนี่ยนะ เอาปืนไปยิงหลานเขยจนบาดเจ็บ
คือสาเหตุเนี่ยสืบเนื่องมาจากลูกชายของคนก่อเหตุเนี่ยลูกชายเขาตาย
เมื่อสองปีก่อนทีนี้พอลูกชายตายไอ้ทรัพย์สมบัติที่ดงที่ดินต่าง
เอาแน่นอนมันก็ต้องตกไปอยู่ที่ลูกเมียของเขา ตัวเองก็อยากจะได้ที่ดงที่ดิน
ไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยจะไปจีบลูกสะพ้ายของตัวเอง
เพราะลูกชายตัวเองตายแล้วไง หลานเขาก็ไม่ยอมเขาก็พยายามห้าม ค่ะ
เขาก็ไม่อยากให้อะไรปู่จะมาไล่ตามจีบแม่ของเขาได้ยังไง
สุดท้ายไปยิงเขาเจ็บนะฮะยิงหลานเขยเจ็บนะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับ นี่ปู่คลั่งรักวังฮุบที่ดิน
หาว่าหลานเขยกับหลานสาวเนี่ยเป็นมารหัวใจ
ไม่ยอมให้ไปจีบ ลูกสะพ้าย ที่ลูกชายตัวเองเนี่ยเสียชีวิตไปแล้ว
ก็เลยไปยิงเขาเลยนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ในซอยแสนศุกร์ตะมนต์ห้วยแรงอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ
คนเจ็บชื่อนายอิสลาอายุสามสิบสามปีนะครับ
กระสุนนี่เข้าขาขวานะฮะแถวหน้าแข้ง นี่นอนเจ็บอยู่ตรงนี้นะครับ
ส่วนหน้าบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยรอยเลือดนี่เต็มไปหมด
หลังได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่ก็นำตัวคนเจ็บที่ถูกยิงส่งโรงพยาบาล
คือจุดเกิดเหตุเนี่ยเป็นสวนสับปะรดนะฮะ
เขาก็หนีมาขอความช่วยเหลือที่บ้านนี่คนเจ็บนะครับ
สวนสับปะรดแถวบ้านเนี่ยมีร่องรอยการต่อสู้มีรอยเลือดหยดอยู่ที่พื้นด้วย
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามมตกอยู่ปลอกหนึ่ง
แล้วมีรองเท้าของคนก่อเหตุเนี่ย ทิ้งถอดทิ้งหรือว่าจะหลุดอยู่เนี่ยฮะข้างหนึ่งนะฮะ
นี่เจ้าหน้าที่เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
นี่ฮะรองเท้านะฮะ ถูกทิ้งไว้ข้างหนึ่ง สงสัยตอนหนีนี่จะรองเท้าหลุดนะครับ
วันนี้คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อสักครู่ปลอกกระสุนปืนนี่คนเจ็บฮะ
คนที่มายิงเขานี่เป็นปู่ของเมียเขามีศักดิ์เป็นหลานเขย
นี่กระสุนเข้าแข้งขวาพอดี นี่มาจากโรงพยาบาลมาอยู่บ้านแล้วตอนนี้

ช่วงเกิดเหตุเนี่ยช่วงเช้านะกำลังขี่รถจะออกไปซื้อกาแฟก็ไปกับภรรยานี่แหละ
เขาเนี่ยเป็นหลานเขยเป็นปู่ของเมียเขายืนอยู่ที่สวนสับปะรด
ก็เข้ามาหาเรื่องเลยนะคือความจริงก็มีเรื่องบาดหมางกันอยู่เป็นปีแล้วนะ
ทีนี้วันนี้เจอกันอีกตอนเช้านะครับก็มองหน้ากันทะเลาะมีปากเสียงกัน
นายโอรสไม่พอใจเดินกลับไปที่ขนำไปหยิบปืนมาแล้วก็มาไล่ยิงใส่จนหมดแม็กซ์
คือกระสุนหมดแม็กยังบรรจุกระสุนใหม่ นะสุดท้ายก็ยิงโดนจนได้ฮะเข้าขานะครับ
เขาก็เลยวิ่งขากระเพลกกระเพลกเลือดไหลเต็มไปหมดหนีกลับมาที่บ้าน
แล้วไปหลบอยู่ในห้องน้ำล็อกประตูเพราะกลัวจะถูกตามมายิงซ้ำ
ทีนี้เขาไปพูดแบบว่าในทางที่ด้านลบ แม่แล้ว ซื้อทองให้แม่

ใช่ครับเหมือนกับว่าพูดให้ทางบ้านฟังฟ้าบ้านเขาก็มาเล่า

ไม่เสียหายเนอะ ค่ะทีนี้เมื่อเช้าเกิดอะไรขึ้นพี่ตอนนั้นเขาเรียกเราเหรอคะหรือว่ายังไง ครับผม
ก็คือมองมองหน้ากันเนี่ยนะครับแล้วทีนี้ก็เหมือนกับว่า
เหมือนกับมันมีแค้นอยู่ในใจอยู่แล้วนะครับมันมีปมอยู่แล้วอะ
ฝั่งภรรยาของคนเจ็บนะครับซึ่งก็คือหลานสาวของผู้ก่อเหตุนะฮะ
คุณสุริยาลักษณ์นะครับบอกว่าปมเหตุที่มันมีเรื่องบาดหมางกันเนี่ยนะ
ก็สืบเนื่องจากตอนที่พ่อของเธอเสียชีวิต พ่อก็คือลูกของคนก่อเหตุ
ทีนี้พอพ่อเสียชีวิตเนี่ย ปู่จะมาจีบแม่ ก็คือปู่จะมาจีบลูกสะพ้ายนะ
เพราะหวังว่าจะเอาสมบัติต่างของลูกชายที่เสียชีวิตไป
แต่ว่าตัวเธอกับสามีเธอเนี่ยขัดขวาง ทำให้ปู่ไม่ชอบหน้าเธอ
ก็บาดหมางกันมามีเรื่องกันมาเนี่ยฮะปีสองปีแล้วเธอบอกนะครับ
แล้วก็มีปมขัดแย้งเพิ่มเติมเรื่องที่ดินสอปกรด้วยนะ
ซึ่งเธอเนี่ยได้ครอบครองที่ทำกินต่อจากพ่อที่เสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นไปตามกฎระเบียบของที่ดินสอปกรอยู่แล้วเขาให้ทายาท
นี่นะฮะพ่อก็มีอยู่ตรงนี้เนื้อที่ประมาณสามสิบไร่
แต่ปู่ก็จะมาเอาที่ดินอีก คือปู่เนี่ยต้องการทั้งหมดเลย
แล้วปู่ไม่รู้จะใช้วิธีไหนก็คือ จะมาจีบแม่ของเธอ
จะเอาลูกสะพ้ายเนี่ยเอาแม่เธอเนี่ยเป็นเมีย
เพื่อจะได้ครอบครองที่ดินกับทรัพย์สมบัติ
แต่ตัวเธอกับสามีเนี่ยไม่ยอมแล้วแม่เธอก็ไม่ยอมนะ
แม่เธอก็ไม่ได้เล่นด้วยนะ ทำให้ปู่เนี่ยไม่พอใจเธอมาตลอด
เหมือนกับว่ามาจีบแม่ตอนพ่อหนูเสียได้แค่สองวันเอง
ปงได้สองวันมามาจีบแม่หนู แล้วทีนี้ แม่หนูไม่เล่นด้วย
ไม่เล่นด้วยด้วยความที่ว่าแล้วเขาก็เอาไปพูดข้างนอกว่า
เออกูแม่มึงแล้วนะอ่ากูแม่มึงแล้ว
อย่างนั้นอย่างนี้ทำให้แม่หนูเสียหายด้วยความที่เป็นลูกก็บันดาลโทษะ
มีปากเสียงกันมาตลอด ใช่ค่ะมีหลายหลายเรื่องพี่มันหลายหลายเรื่อง
ทั้งเรื่องที่ดิน เรื่องแม่ประเด็นหลักจะมาจากเรื่องแม่ค่ะ
อ่าคือนี่ถ้าไม่ได้ฟังจากปากของคนที่เป็นหลานสาวผู้ก่อเหตุเอง
ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะฮะ เอาปู่จะมาจีบแม่ซะแล้วหลังจากที่พ่อตาย นั่นน่ะสิ
มันมีแบบนี้ด้วยอะ เออเอาฝั่งของผู้ที่ถูกพาดพิงถึงนะครับ
ยืนยันนะครับบอกว่าเธอก็ไม่ได้แบบ ไปมีอะไร
หรือว่าไปชอบไปเล่นด้วยอะไรกับพ่อสามีนะ
ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นเธอล้างจานอยู่ในครัวได้ยินเสียงปืนดังขึ้นสองสำนัด
เห็นลูกเขยเนี่ยถูกยิงเลือดไหลเต็มแข้งเต็มขาเลยวิ่งกลับมาที่บ้าน
แล้วก็วิ่งเข้าไปในห้องน้ำไปล็อกประตูเอาไว้
ส่วนปมเหตุเนี่ยเธอบอกว่าหลังจากที่สามีของเธอเสียชีวิตไปเมื่อสองปีก่อน
แน่นอนว่าบ้านที่ดินทรัพย์สินต่างมันก็ตกเป็นของลูกสาวของเธอ
ซึ่งลูกสาวแต่งงานแล้วเขาก็มีสามีก็มีลูกเขย
ทั้งคู่ก็ช่วยกันทำมาหากิน ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร
แต่พ่อสามีเนี่ยแหละนะ ชอบไปพูดกับชาวบ้าน
บอกถูกลูกหลานโกงที่ดิน หวังจะเอาทรัพย์สมบัติของลูกชายของตัวเองเนี่ยคืน
ได้เธอแล้วมีอะไรกับลูกสะพ้ายแล้วซึ่ง
แล้วพยายามจะมา จะมาเอาลูกสะพ้ายเป็นเมีย
ทำให้ทางลูกเขยของเธอกับลูกสาวเธอเนี่ยไม่พอใจ
ก็ถามว่าอยากกินอะไรไหมอยากไปไหนไหม

คือว่าไม่อยากได้ของเขาไงจ้ะ
จ้ะใช่ถ้าบอกไม่อยากได้ไม่อยาก

คือว่าในใจไม่คิดไงคิด

นับถือเขามาตลอดเรียกน้าน้าตลอดอะไรอย่างนี้

เขาบอกว่าก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาเคารพนับถือนะฮะ
อยู่ที่หิ้งนะที่ตั้งบูชาอยู่ที่บ้านนะครับ มีรูปของ สามีของเธอ
ก็คือลูกชายของคนก่อเหตุที่เสียชีวิตไปแล้วด้วย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะแคล้วคลาดมาได้หรือเปล่า
ไม่อย่างนั้นที่ถูกปู่ไล่ยิงนี่หลานเขยอาจจะหนักกว่านี้ก็ได้

ส่วนคนก่อเหตุนะครับนายโอรสนะฮะ วันนี้ไปมอบตัวแล้วนะครับ พร้อมกับปืนที่ใช้
เขาให้การอ้างว่าทางฝั่งของคนเจ็บเนี่ยมาพานมาหาเรื่องเขาก่อน
ตอนที่เจอกันที่สวนสับปะรดนะก็เลยมีปากเสียงทะเลาะวิวาดกัน
เขาไปเอาปืนมาเนี่ยเขายิงลงพื้น
แต่กระสุนเนี่ยมันฉลับไปโดนขาคนเจ็บนะ
แล้วที่ว่าไล่ยิงต่อเนี่ยไม่ได้ไล่ยิง
เขายิงขู่ขึ้นฟ้าอีกสามนัด
ไม่ได้มีเจตนาจะเอาถึงแบบถึงขั้นเสียชีวิต
ก็ยิง ลูกดีไปนัดหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่ามันโดนไม่โดนไม่โดนเห็นก็วิ่งกลับบ้านผมก็เลยแล้วก็ ยิงขู่ขึ้นฟ้าไปสามนัดเนี่ย ยิงไปนัดหนึ่ง ตอนนี้มัน เป็นไรไหม ครับ รู้ รู้ว่าจะโดนขาไงไม่รู้นะ แต่ใจผมไม่ได้
แต่เดี๋ยวต้องไปไล่ความสัมพันธ์ทางเครือญาติอีกทีนะ
เพราะว่าอาจจะไม่ใช่ปู่แท้
หรือจะเป็นมีศักดิ์เป็นปู่หรือเป็นเครือญาติกัน

นี่นะฮะ ล่าสุดนะครับตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาไปนะครับ
พยายามฆ่าผู้อื่นเรื่องการครอบครองอาวุธปืน

โอ้โหแต่คุณเอาปืนมาจะบอกจะยิงลงพื้น

นี่ขนาดยิงลงพื้นเห็นไหมยังฉลับโดนขาเลย โอ้โห